คือทั้งเหนือทั้งอีสานเนี่ยต้องบอกคุณผู้ชมก่อนนะว่า
หลายพื้นที่เกิดน้ำค้างแข็ง แต่ถ้าเกิดว่าเป็นน้ำค้างแข็งที่เกิดขึ้นในพื้นที่ภาคเหนือเนี่ย

เหมือยขาบภาษาเหนือเหมือยแปลว่าน้ำค้าง

น้ำค้างสงบนิ่งน้ำค้างแข็งนั่นเองอันนี้ภาษาเหนือนะ
ใช่ค่ะแต่ถ้าเกิดว่าเป็นภาคอีสานเราจะเรียกว่าแม่ขนิ้ง
คนอีสานเขาพูดสำเนียงเป็นแหม่คะนิ่ง
ก็ต้องแยกกันให้ชัดเจนเพราะว่าเราจะได้เหมือนให้เกียรติภาษาท้องถิ่นของเขา
ใช่ค่ะแต่ว่าที่พาไปดูอยู่เนี่ยคุณผู้ชม
คือที่ดอยอ่างขางที่ตำบลแม่งอนอำเภอฝางจังหวัดเชียงใหม่
ทำการบ้านกันหน่อยตอบคำถามเมื่อกี้ที่คุณอริยาให้การบ้านไป

ภาคเหนือนี่เลยอยู่ในแปลงผลไม้เมืองหนาว
ของสถานีเกษตรหลวงอ่างขางนะคะ
ซึ่งเครื่องวัดอุณหภูมิของสถานีเกษตรหลวงอ่างขาง
วัดได้อุณหภูมิสูงสุดนะคะคุณผู้ชม สิบเอ็ดจุดเจ็ด องศา
ต่ำสุดเนี่ย ศูนย์จุดเก้า องศา
ส่วนยอดย่าคุณติดลบนะ ศูนย์จุดห้า องศา
คือมองไปเอาจริงดิฉันคิดว่าญี่ปุ่น

ใช่ค่ะซึ่งก็ถือว่าเป็นครั้งแรกของปีนี้เลยนะคะ
ที่มีเหมือยขาบเล็กน้อยเกิดขึ้นในแปลงวิจัย

นักท่องเที่ยวเขาก็ตื่นตาตื่นใจกับปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อเช้า

ทีนี้มาดูเชียงใหม่ในพื้นราบในตัวเมือง
ตามอำเภอรอบนอกกันหน่อยค่ะคุณผู้ชม
เพราะว่าเมื่อเช้านี้เนี่ยนะคะอุณหภูมิประมาณ เก้า องศาเซลเซียส
ส่วนตามยอดดอยเนี่ยอุณหภูมิต่ำกว่า ห้า องศาเซลเซียส
นี่พื้นที่ราบก็มีน้ำค้างแข็งแล้วเหรอ?
ใช่ค่ะแล้วก็อย่างที่ยอดดอยอินถนน
วัดได้ประมาณสี่องศาเซลเซียส
ก็เห็นเป็นน้ำค้างแข็งตามยอดย่าแบบนี้
นักท่องเที่ยวนะเขาก็ตื่นกันตั้งแต่ตีสี่ตีห้าค่ะ

ตื่นเต้นสิคะมารอดูเหมือยขาบแบบนี้
อย่างเมื่อเช้าคุณทัศนัยไปทุกที่ของเราอยู่ที่
อันนี้เป็นช่วงของคุณทัศนัยเลยนะ
ชื่อช่วงว่าทัศนัยไปทุกที่
ใช่ค่ะอยู่ที่เชียงใหม่ไปที่ดอยอินทนนท์
คือตรงบริเวณจุดชมวิวกิวแม่ปาน
ก่อนจะไปถึงยอดดอยอินถนนเนี่ยคุณผู้ชมดูสิคะ
เมื่อกี้ป้ายบอกศูนย์องศาแต่ว่า
เขาบอกว่าเช้าตรู่กันนั้นนะคุณติด
องศา ที่กิวแม่ปานนะฮะ ใช่
คุณทัศนัยบอกว่าเนี่ยดูสินี่คือรถนะ
รถของนักท่องเที่ยว มันขาวโพลนไปหมดเลยอะค่ะ ครับ

อันนี้ปกติเราเห็นน้ำค้างแข็งบนยอดย่า

เกาะกระจกรถ กระโปรงรถ กระโปรง รถแบบเนี้ย

ใช่ค่ะทีนี้เราพาคุณผู้ชมไปดู
ที่อุทยานแห่งชาติห้วยน้ำดังที่อำเภอแม่แตง

คือก็เกิดน้ำค้างแข็งที่บริเวณลานกลางเต็นท์

อุณหภูมิตรงบริเวณลานกลางเต็นต์เนี่ย

ส่วนอุณหภูมิยอดย่าแบบนี้ หนึ่ง องศาเซลเซียสนะคะ
ก็เกิดเป็นเหมือยขาบบริเวณสนามย่า
บริเวณหลังคาของรถนักท่องเที่ยว

ที่เกิดเป็นแม่ที่เกิดเป็นเหมือยขาบหลังจากที่ไม่ได้เจอมาแบบหลายปีแล้วอะค่ะ

ไปดูกันที่จังหวัดลำปางกันบ้าง
จังหวัดลำปางเปิ้ลก็บอกว่าหนาวเน็บเหมือนกันเนอะ

หนาวมากเนอะที่บ้านแม่แจ๋มหมู่หนึ่งตำบลแจ้ซ้อนอำเภอเมืองปาน
เช้าวันนี้วัดอุณหภูมิได้สามองศาเซลเซียส
ก็เกิดเหมือยขาบบนหลังคารถยนต์เหมือนกัน

ซึ่งเหมือยขาบหรือน้ำค้างแข็งที่เกาะอยู่บนหลังคาได้สร้างความตื่นตาตื่นใจ
เต้นให้กับชาวบ้านและนักท่องเที่ยวอย่างมาก
ทำให้ตลอดทั้งวันก็มีประชาชนพากันไปเที่ยวชมทัศนียภาพอันสวยงาม
ของหมู่บ้านแม่แจ๋มซึ่งตั้งอยู่บนยอดเขาสูงแห่งนี้
ที่มีความสูงจากระดับน้ำทะเลกว่า หนึ่งพัน เมตร
ท่องเที่ยวไปอย่างต่อเนื่องเลยตั้งแต่วันศุกร์เสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมาแล้ว
ใช่ค่ะเราดูภาคเหนือไปแล้วใช่ไหม
ทีนี้ดูยอดดอยไปแล้วพาไปยอดภูกันหน่อยละกันค่ะ
คุณสืบสกุลคุณผู้ชมเราพาไปที่อุทยานแห่งชาติ

นี่ใบไม้แดงนะใบไม้เปลี่ยนสีสวยเลย
เออ นี่ถ้าเกิดว่าเป็นภาคอีสานเราจะเรียกน้ำค้างแข็งว่าแม่คะ นิ้ง แม่คะนิ้งนะครับ
นี่คุณผู้ชมนักท่องเที่ยวไปกันเป็นพันคนเลยนะคะ
สัมผัสอากาศหนาวเย็นแล้วเห็นไหมคะ
แม่คณิ้งแบบนี้นี่เป็นเกล็ดขาวอยู่บนยอดย่า
นักท่องเที่ยวก็ถ่ายรูปก็เซลฟี่ภาพความประทับใจแบบนี้
อุณหภูมิอยู่ที่ สามจุดห้า องศาเซลเซียส
ส่วนที่อุทยานแห่งชาติภูเรือเนี่ยอยู่ที่ ห้า องศาเซลเซียสแหม
เช้าเนี่ยดูพระอาทิตย์ขึ้นแบบนี้มันโรแมนติกบรรยากาศดีมากจริงค่ะ
หลายจังหวัดก็ฮือฮากับน้ำค้างแข็งเหมือยขาบภาคเหนือแม่คณิ้งภาคอีสานนะครับ
ไปดูที่วัดศรีนวรัฐบ้านทุ่งเซี่ยวที่ตำบลบ้านกลางอำเภอสรรปะตองจังหวัดเชียงใหม่
ที่นี่มีเรื่องมาฮือฮาชวนขนหัวลุก
หลังจากมีลมหนาวพัดกระหน่ำอุณหภูมิลดลงอย่างรวดเร็ว
ปรากฏว่ามีคนสังเกตเห็นว่าหุ่นเจ้าแม่ศรีสุวรรณและหุ่นเจ้าแม่ศรีสุดา
ที่สารเจ้าแม่ตะเคียนทองเราเคยนำเสนอไป
เพราะว่าช่วงที่สลากกินแบ่งรัฐบาลออกจะออกคนก็ไปกราบไหว้
แต่คราวนี้ดูความผิดปกติตรงผ้าที่ปกติจะใช้โพกศีรษะของเจ้าแม่

มีมาพันคอแบบนี้นะฮะ
เหมือนอากาศหนาวแล้วเจ้าแม่เอาผ้ามาพัน
เขาบอกไม่มีคนไปยุ่งกับผ้าเลยนะ
ก่อนนี้ผ้าโพกหัวเจ้าแม่อยู่

แต่เจ้าแม่อาจจะแบบอยากเอามาพันคอกันหนาวอะไรอย่างนี้
มันไม่ใช่ลมแรงแล้วหล่นจาก ที่หัวมาที่ คอ อ่ามันเป็นไป ได้
มันเป็นไปได้หรือว่ามีใครเนี่ย
มาแอบพันผ้าใหม่

ก็อันนี้ต้องสืบหากันต่อไป
แต่ว่าตรงนั้นมันไม่มีกล้องวงจรปิดไงคุณสืบสกุล
เขาบอกว่าตรงนี้ไม่มีกล้องวงจรปิดเลย

แล้วก็ท่อนตะเคียนที่ทั้งสี่ต้นมีผู้นำผ้าแพร่มาผูกไว้
ก็ผูกไว้เต็มหมดอย่างน่าแปลกตาเช่นกัน
ในช่วงลมหนาวกระหน่ำแบบนี้เขาบอกก่อนหน้านี้
ยังผูกกันไม่เยอะขนาดนี้เอ๊ะทำไมอยู่ผ้าก็มาผูกกันเต็มอีกแล้ว

ใช่ค่ะนี่เห็นคุณสืบสกุลพูดเรื่องต้นตะเคียนใช่ไหม
ดิฉันก็เลยอยากพาคุณผู้ชมไปดูอีกที่หนึ่ง

ชาวบ้านวังห้างที่ตำบลนาแขมอำเภอกบินบุรีเนี่ย
หลังจากที่เขาถูกลอตเตอรี่ปลดหนี้กันทั้งหมู่บ้าน

คุณผู้ชมผู้โชคดีเนี่ยที่เขาถูกรางวัล
เขาก็เอาชุดไทยมาถวายแม่ตะเคียนสาว

แต่ว่าแม่ตะเคียนสาวเนี่ยไม่ชอบชุดไทยไง

เราเคยนำเสนอข่าวไปแล้วว่าเป็นทั้งสายเดี่ยวทั้งกางเกงขาสั้น
ก็เลยกลายเป็นว่าพอข่าวมันออกไปเนี่ย
ชาวบ้านเขาก็มาขอโชคขอลาบ
เอาสายเดียวบ้างเอาเสื้อเปิดหลังเอามาถวายหมดเลย
แล้วเมื่อคืนที่ผ่านมาชาวบ้านเขาก็ปักหลักค่ะ
รอเลขเด็ดจากร่างทรงที่อาจจะเดินทางมา
ชาวบ้านเขาก็มารออากาศเย็นแค่ไหนก็

แล้วก็ก่อเป็นกองไฟแบบนี้ไม่ผิดหวังนะ
เพราะว่ามีร่างทรงมาใบ้เลขเด็ดคือเขียนใส่กระดาษให้เลยค่ะ
แต่ว่าความหวังของนักเสี่ยงโชคเขาบอกว่าเขายังมีต่อ
เพราะเดี๋ยววันที่สิบสองธันวาคมนี้
จะมีการขึ้นบ้านใหม่ให้กับแม่ตะเคียนสาวสองพี่น้องครับ
แล้วเขาจะมีการทำพวกพิธีต่าง
ทีนี้คนที่อยากได้เลขเขาก็จะรอมากันวันที่ สิบสอง ธันวาคมนี้ครับ
คุณผู้ชมรายงานสภาพอากาศมาหน้าจอเยอะเหมือนกันเลยนะครับ
บอกเมื่อเช้าชุมแพรสิบสององศาเท่านั้นเอง
คนที่ไม่ค่อยเคยเจออากาศหนาวก็จะตื่นเต้นหน่อย
แต่ว่าคนอยู่ในพื้นที่เขาตอนนี้
ก็เริ่มทั้งมีเสียชีวิตแล้วแล้วก็เจ็บป่วยแล้วนะครับ
ด้วยความเป็นห่วงดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับ